พาไปที่ปราจีนบุรีกันหน่อยค่ะ
มีลูกจ้างเลี้ยงปลาปลากระชังคนนึงนะคะ

แล้วก็ปล่อยวางตะข่ายเอาไว้ในแม่น้ำปลาจินบุรี

ไปเจอปลายักษ์เข้าคุณผู้ชม

ใหญ่ขนาดไหนก็หนักสองร้อยกิโลกรัม

ชาวบ้านที่เลี้ยงปลากระชังในพื้นที่หมู่แปด
ตำบลหาดยาอำเภอศรีมหาโพธินะคะ
เขาก็ให้ความสนใจกับเจ้ากระเบนยักษ์ตัวนี้มาก
มันมาติดตาข่ายดักปลาเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเห็นไหม
โอ้โห คนต้องวิ่งนะเวลามันเกิด
คือตัวใหญ่มากนะเอออาจจะเห็นแบบในน้ำลาง
แต่คือเราก็จะเห็นความกว้างคร่าวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูเลย

เขาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางตัวมันกว่าหนึ่งเมตร
ความยาวจากหัวถึงหางนี่คือสองเมตร
คุณตัวยาวกว่าเราอีกอะ
น้ำหนักมากกว่า สองร้อย กิโลกรัมค่ะ
นายศักดิ์สิทธิ์ท่าเกษมลูกจ้างเลี้ยงปลากระชัง
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เขาซื้อตะข่ายมาดักปลา
แล้วก็จะเอาไปเสริมรายได้ไปสร้างรายได้เสริม
ก็วางไว้ตั้งแต่เย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้ว
ทีนี้ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะกำลังเลี้ยงปลาในกระชังอยู่
ก็เห็นว่าทุ่นตะข่ายมันจมลงไปในแม่น้ำเลย
แล้วทุ่นที่เหลือเนี่ยมันสั่นแรงมาก
สั่นแรงจนรู้สึกว่าต้องมีปลาตัวใหญ่แน่นอนเลย
เขาก็พายเรือไปพายเรือไปตรวจตะข่ายซิว่า
เอ๊ะมีตัวไหนมาติดตะข่ายเขา
ใหญ่ขนาดไหนที่เขาจะปุ๊บปั๊บรับโชคหรือเปล่า
ก็ปรากฏว่าเจอกระเบนตัวนี้แหละค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งเมตรหนึ่งอะ
แถมความยาวหัวถึงหางเนี่ยสองเมตร
คือตัวยาวกว่าเราอะแล้วเมตรเมตรหนึ่งนี่ไม่ใช่เล็กเลยนะคะ

แล้วคิดดูเวลาเขาแผ่เวลาเขาไหว้นะมันจะใหญ่โต
ตอนแรกเขาจะลากขึ้นฝั่งนะก็พยายามให้ชาวบ้านแถวนั้นน่ะ
ช่วยกันพยายามจะลากลากขึ้นมาสู้แรงมันไม่ไหวคุณ
น้ำหนักกว่า สองร้อย กิโลกรัม สัตว์ใหญ่คือแม้จะเป็นสัตว์น้ำ ต้องใช้กี่คนนะคุณ
แต่เป็นสัตว์ใหญ่ได้เลยเนี่ย ไม่ได้จริงสุดท้ายก็เลยต้องปล่อยเอาไว้ในน้ำแบบนั้นล่ะค่ะ หลุดเลยนะ
แล้วก็รอติดต่อว่าจะมีลูกค้าคนไหนซื้อปลากระเบนต่อไปหรือเปล่า
แต่ว่าตัวใหญ่แบบนี้แปลว่าระบบนิเวศน่าจะสมบูรณ์มาก
จริงก็น่าเก็บไว้นะหมายถึงว่าน่าปล่อยมันไว้ให้อยู่แบบนั้นเนาะ